เจ็บปวดผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนบุรีรำ
แต่งงานกับทหารแต่งงานกับข้าราชการก็ต้องได้สิทธิ์
สิทธิ์ต่างรักษาพยาบาลนะพี่ต้องมี

ตัวลูกไปถึงก็ต้องได้สิทธิ์ใช่ไหม

แล้วทำไมลูกไม่ได้สิทธิ์อะ อยู่

ไปตรวจสอบดูคุณผู้ชมครับ

หลอกเมียหลอกลูกอย่างนี้หรอ?

นางสาวเออายุสามสิบห้าปีเธอเป็นคนบุรีรำนะครับ
บอกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นหรือฉันรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านแอปพลิเคชัน
ผู้ชายคนนี้อ้างว่าเป็นทหารยศจ่าสิบเอกนะครับหรือจากกบ
คุยกับจากกบได้สามเดือนตกลงอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
ต่อมานะครับเธอขอให้ฝ่ายชายไปจดทะเบียนสมรสกัน
เพราะอยากจะมีหลักประกันนะครับจะได้ไม่ถูกหลอกนะครับ
สามีก็บอกว่าสามีบอกว่าต้องไปทำงานที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะ
บางครั้งก็หายไปห้าหกเดือนบางครั้งก็หายไปเป็นปีถึงจะกลับมา
ต่อมาเธอตั้งคันครับคุณผู้ชมครับมีลูกด้วยกันคนหนึ่งตอนนี้สี่ขวบแล้ว
พอมีลูกก็แปลกใจทำไมลูกไม่ได้รับสวัสดิการอะไรเลย
ของทางราชการและผัวฉันเป็นทหาร
ก็เลยสืบสืบสืบหาจนได้ความจริงว่า สามีนะครับเป็นทหารจริงหรือเปล่า
เคยแชทไปถามนะครับก็ตอบ มีการตอบสั้นบอกว่านะฮะ คือเป็นเรื่องส่วนตัว
ตอบเมียแบบนี้แล้วก็ยังมีคลิปนะที่อัดมา
เอาลองฟังคลิปดูหน่อยดีกว่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นคลิปเธอก็ตัดสินใจนะครับ
ไปที่บ้านของสามีเลยนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรำ

ก็ไปถามเพื่อนบ้านรู้จักไหมรู้จักจากกบไหมล่ะ
จากกบรู้จักไหมในที่สุดก็สืบทราบจนรู้ว่า
นอกจากเธอแล้วยังมีผู้หญิงอีกหลายคน

พี่เบิร์ตแต่ชุดด้านซ้ายก็ดูโอ้โหเป็นทหารยศใหญ่เลยนะ
เป๊ะเป๊ะชุดเป๊ะ

แล้วมีผู้หญิงโดนหลอกมาจากกรุงเทพมหานครด้วย
โดนหลอกเงินไปด้วยเป็นหลักแสนบาท

ทราบว่าจะมาแจ้งความเธอเธอยังตัดสินใจขอเลิก
แล้วให้มาหย่าให้ฉันด้วยจากกบแต่ยังไม่มาครับ
จะคุยฟังฝ่ายเดียวไม่ได้พี่เบิร์

จะกบจะกบจะกบเป็นทหารจริงเปล่าอยากรู้
ไปหาถึงบ้านเลยครับคุณผู้ชมครับเบื้องต้น

เขาบอกว่าตัวเขาไม่ได้เป็นทหาร

ส่วนภาพที่เห็นแต่งชุดคล้ายทหารนั้นหรือ
อันนี้เหรอหมายถึงภาพนี้ไม่ได้ติดเข็มติดเข็มอะไรใช่ไหม

ส่วนกรณีผู้หญิงที่กรุงเทพอะ

ผมไม่ได้หลอกนะครับก็ยอม

ยืมเงินเขาเดี๋ยวจะทยอยคืนให้
นางสาวเอยืนยันว่าจะขอหย่าครับ

ถ้าจากบไม่ยอมหย่าก็จะไปแจ้งความ

ว่าจากบเป็นทหารหรือเปล่า

เจ้าตัวก็บอกแล้วว่าไม่ได้เป็น

นั้นมันก็จะมีความผิด ไปด้วยไง ใช่ คุณผู้ชมมันเออนั่นน่ะสิแต่งกายเลียนแบบทหารหรือเปล่า อืม